นี่ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะในการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าการจราจรวันนี้ก็จะหนาแน่นมากกว่าวันปกติ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงานแล้วเป็นการเตรียมความพร้อม
ส่วนบรรยากาศของการจราจรนั้นจะเป็นอย่างไร
ติดตามบรรยากาศการจราจรมาให้ทราบกันค่ะ
สำหรับปริมาณรถในช่วงเช้าวันนี้นะคะที่เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ
เรียกได้ว่ามีปริมาณรถมากในบางจุดค่ะแต่รถนั้นยังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นจุดที่รับรถจากจังหวัดขอนแก่นและชัยภูมินะคะ
พบว่าบริเวณนี้มีปริมาณรถมากแต่รถนั้นยังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็มีปริมาณรถอย่างมากอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ
แต่กระแสรถนั้นยังสามารถเคลื่อนตัวและทำความเร็วได้ในระดับหนึ่ง
ขณะที่รถที่ลงมาจากทางภาคเหนือ
โดยใช้เส้นทางสายเอเชีย
จุดสำคัญนะคะจะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
แต่จากการสังเกตปริมาณรถและการติดตามดูสภาพปัญหา
กองบังคับการตำรวจทางหลวงพบว่ามีปริมาณรถค่อนข้างบางตาค่ะ
อาจจะมีรถติดสัญญาณไฟจราจรหลังจากรถลงจากสะพานเดชาติวงศ์เท่านั้น
แต่เมื่อเลยจากจุดนี้ไปแล้วนะคะปริมาณลดลง
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือบริเวณวงแหวนธัญบุรีหน้าด่านเก็บเงินนะคะ
ขออภัยค่ะวงแหวนธัญบุรีค่ะหน้าด่านเก็บเงินแม้จะมีการงดเว้นเก็บค่าผ่านทาง
จุดนี้ก็เป็นจุดที่รับรถจากถนนผลโยธินและสายเอเชีย
เพื่อมุ่งหน้าสู่วงแหวนตะวันออกที่มักจะมีการชะลอตัวนะคะ
แต่จากสถานการณ์ในเวลานี้นะคะจะเห็นได้ว่ารถขาเข้านั้นยังคงโล่งค่ะ
ซึ่งทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงนั้นได้มีการประเมินสถานการณ์นะคะว่าการจราจรบนถนนทุกสายที่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนั้น
จะเริ่มมีการคับข้างกันอีกครั้งน่าจะในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไป
เนื่องจากเป็นช่วงที่ประชาชนนั้นได้มีการพักผ่อนแล้วก็เตรียมจะเดินทางกลับกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ภาพิมลคังรถศักดาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ทีมข่าวของเราก็ประจำอยู่แต่ละจุดนะคะดูสภาพการจราจรแล้วก็ไปดูที่จุดใหญ่เลยที่กองบังคับการตำรวจทางหลวง
ปลอดภัยเคารพกฎจราจรแล้วก็มีน้ำใจให้กันนะคะอย่างที่ไทยรัฐทีวีก็ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมรณรงค์ค่ะให้ใช้
วัฒนธรรมไทยในการใช้รถใช้ถนนยิ้มไหว้สวัสดีขอบคุณขอโทษนะคะ
เป็นคำพูดง่ายเป็นวิธีการแสดงออกง่ายที่จะช่วยลดอุบัติเหตุ
แล้วก็ลดความรุนแรงบนท้องถนนด้วย